มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นย้ำว่าเกิดในวัดขณะที่เด็กนักเรียนมต้นเขาไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรม
ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีคู่อริเนี่ยตามเข้าไปในวัดเลยนะคะ
ไปทำร้ายเด็กผู้ชายคนหนึ่งทีนี้รุ่นพี่ค่ะพยายามเข้าไปช่วยเหลือถูกลุกหลง
ถูกเอาปืนฟาดศีรษะแตกเลยนะคะต้องเย็บด้วยนะคะ
ตำรวจ สภประจันตคามค่ะได้รับแจ้งเหตุวัยรุ่นถูกตบด้วยปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดได้รับบาดเจ็บ
ที่วัดบ้านขิงกระชายอำเภอประจันตคามนะคะ
เป็นเหตุให้นายยุทธนาสุราริสอายุสิบแปดปีค่ะ
ที่ท้ายถอยเป็นแผลเจาะลึกเข้าไปเกือบห้าเซนติเมตรเลือดอาบหลังเลยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะที่วัดขิงกระชายเนี่ย
มีการนำเด็กนักเรียนมต้นจากโรงเรียนบ้านว่านบ้านว่านบ้านด่าน
และนักเรียนชั้นมปลายจากโรงเรียนวัดพรมประสิทธิ์มาเข้าค่ายคุณธรรม
หรือว่าค่ายธรรมะรวมกันสองโรงเรียน
หลังจากเลิกกิจกรรมอบรมปฏิบัติธรรมผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นนักเรียนมหกเป็นรุ่นพี่เนี่ยนะคะ
ได้ดูแลรุ่นน้องนักเรียนผู้ชายดูแลในช่วงของเขาอาบน้ำ
ระหว่างนั้นมีคู่อริเคยมีเรื่องบาดหมางกัน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาตรงเข้ามารุมทำร้ายชกต่อยนายยุทธนานะคะ
หลังจากนั้นชักพกปืนสั้นแบบบรรจุแมกกาซีน
ตบเข้ามาที่ศีรษะแตกเลือดอาบล้มซุดลงกับพื้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความตกใจของนักเรียนรุ่นน้องนะคะ
ก็ร้องเอะอะโวยวายลั่นวัดเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนตกใจขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปในความมืด
ขณะที่ครูพระสงฆ์ที่ดูแลค่ายธรรมะแห่งนี้
แจ้งหน่วยกู้ภัยเข้ามารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
หลังจากรักษาบาดแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองครู
ได้นำผู้บาดเจ็บมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพประจันตคาม
เพื่อเร่งติดตามสองวัยรุ่นผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหคุณเข้ามาทำร้ายถึงในวัดในขณะที่เขาปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะ
อืมอ่าวัยรุ่นเอ๋ย